แต่ผมว่าโชคดีมากนะที่ไม่ตาย

ชายหนุ่มคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าคึกขนองหรือว่าเสียหลักอะไรยังไงนะฮะ

บันทึกภาพเอาไว้ได้วินาทีแห่งชีวิตตรงนี้

ดูมันอยู่มันปัดเขามาแบบ ตัดเขาเลย

รถไม่โอ้โหดีมันไม่ตาย

จากซ้ายมาขวาปาดหน้ารถเก่งคันนี้แล้วเสียหลัก

ดีนะที่รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเนี่ยที่ถูกดูดไปกระแทกกับรถบรรทุกเนี่ย

คือดีที่ตัวน่ะกระเด็นออกมาทางขวาแต่รถถูกดูดเข้าไปทางซ้าย
ถ้าไปพร้อมรถน่ะถ้ามือยังจับรถอยู่อะ

แล้วกระเด็นมาทางขวาเกาะกลางเนี่ยก็โชคดีที่รถคันนี้

ตามภาพเลยนะครับที่ขี่จักรยานยนต์มา

บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็ลงไปดูนะ
เขายังโพสต์ภาพรถจักรยานยนต์ของชายหนุ่มคนนี้ไว้เลยนี่ฮะ
โอ้โหกลิ้งขึ้นมานี่กระโดดขึ้นเกาะกลาง
ดีนะเขาเบรกทันเอาดูจักรยานยนต์ของเขาหน่อย
เนี่ยมันเข้าไปแบบสไลด์เข้าไปเลยอะค่ะ
นี่ เละ

คือตำรวจมาตรวจสอบสอบไปสอบมาเนี่ย
พบว่าชายหนุ่มคนนี้ยืมจักรยานยนต์เพื่อน

ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะเห็นเขาบอกสวมหูฟังอยู่ด้วย
ใส่แว่นกันแดดด้วยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
เสียหลักหรือคึกขนองอะไรยังไง
เอาเป็นว่าตัวเขาไม่บาดเจ็บ
แต่ต้องชดใช้เรื่องของจักรยานยนต์ของเพื่อนที่พังเสียหาย

แล้วก็รถของคันที่มีกล้องหน้ารถที่เขาถูกเฉียวชนไป